มาต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่า

จู่ก็มีข่าวแววออกมาว่าหนุ่มนิวเนี่ย
ใช่ก็เลยมีหลายคนมองรวมถึงมีกระแสวิภาควิจารณ์

กำลังจะหมดสัญญากับทางต้นสังกัดหรือเปล่า
งานนี้หนุ่มนิวว่ายังไงไปฟังกันค่ะ

เมื่อจู่นักแสดงหนุ่มลูกครึ่งนิวชัยพล
ซึ่งเป็นต้นสังกัดปลดออกจากละครเรื่องหนึ่ง
โดยให้นักร้องหนุ่มร่วมค่ายแกงส้มธนทัศน์เสียบแทน
งานนี้หนุ่มนิวเลยโดนจับจ้องว่าเป็นเพราะกำลังจะหมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้วหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ยังเหลือสัญญาจนถึงสิ้นปี
และไม่เคยรู้มาก่อนว่าได้รับเลือกให้ร่วมแสดง
ส่วนที่มีอีกหนึ่งกระแสระบุว่าเจ้าตัวเที่ยวจนทำให้ไม่มีเวลารับงานก็ไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะได้มีการพูดคุยตกลงกับผู้ใหญ่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
หลังจบละครแต่ละเรื่องจะขอไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อคืนกำไรให้กับตัวเองค่ะ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังมีสัญญาอยู่ครับยังมีสัญญาอยู่ยังไม่ยังไม่หมดครับเหลือกี่ปีหมดปลายปีนี้ครับแนวโน้มยังไม่ยังอย่างที่บอกต้องขอขอทราบรายละเอียดก่อนนะครับขอเข้าไปคุยก่อนเพราะตอนแรกที่เราเซ็นเราเซ็นแบบ แบบพูดง่ายๆก็คือแบบ
มาใหม่เลยอันนี้เป็นอันที่ผมยังยังไม่ยังไม่ไม่แน่ใจครับต้องถามเรื่องผู้ใหญ่ครับเพราะว่าผมก็งงเหมือนกัน
มันอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเที่ยวมากเกินไปกระทบงานไหมก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะแบ่งชัดเจนนะครับ
เหมือนเป็นการเป็น refresh ตัวเองด้วยแล้ว ก็ไม่ไม่เสียไม่เสียครับไม่เสียครับ มาพูดเรื่องสัญญงสัญญาอะไรก็สัญญาแล้วไงสัญญา
เขาไม่ได้สัญญากับคุณเขาสัญญากับคนดู

เขาไม่ได้อะไรสัญญาฉันเหรอนี่ฉันมีความมโนเป็นที่ตั้งมากเลยนะ

เขายังมีสัญญาอยู่กับทางต้นสังกัดเดิม

เพราะฉะนั้นยุติได้แล้วเรื่องข่าวเมาส์พวกนี้นะคะ